คุณพิธาล่ะ คุณพิธาในฐานะผู้ถูกละเมิดนะครับ
คือสารรัฐธรรมนูลไม่รับ
เนื่องจากคนร้องไม่ใช่ผู้ถูกละเมิด
แล้วคนถูกละเมิดในรถตู้นี่จะยื่นเองไหม

คุณพิธาบอกว่าปัญหาของสภา
ก็ควรแก้กันที่สภาครับ
คุณพิธานะครับให้สัมภาษณ์สั้นนะฮะ
ให้สัมภาษณ์ลักษณะนี้อีกแล้วนะครับ
ถึงประเด็นที่สารรัฐธรรมนูลมีมติไม่รับคำร้อง
ผู้ตรวจการแผ่นดินว่าเป็นปัญหาของสภาก็ควรแก้ที่สภา
อย่างที่นายรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล
ได้นะครับยื่นยติหารือต่อที่ประชุมสภาไปแล้วนั่นแหละ
พอถามว่าจะยื่นเองไหมนะครับเพราะมติมันตกไปเนี่ย
เพราะว่าผู้ที่มาร้องเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรง
คุณพิธาตอบว่ายังไงลองฟังเองครับ
ก็ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาของสภาเราก็แก้กันอยู่ที่สภา
อย่างที่ โรมได้ยื่นยติไปแล้วนะครับ

จะเกี่ยวข้องอะไรกับการสิ้นสุด
แค่ประธานสภาบอกว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป
ก็คงสามารถที่จะไปต่อได้

จะจะยื่นเองไหมครับเพราะว่าศาลให้เหตุผลว่า

ส่วนกรณีที่สารรัฐธรรมนูล
อนุญาตให้ขยายเวลาการชี้แจงคำร้อง

ว่าจะเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่
นายพิทายืนยันว่าไม่ได้เป็นการล้มล้าง

ส่วนภารกิจของเขานะครับในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์

ต้องนะครับพุ่งไปที่

ส่วนท่าทีของก้าวไกล
วันนี้ก็ต้องไปดูคุณรังสิมันโรม
ทางโฆษกของพักเก้าไกล
คือคุณโรมเองก็บอกว่าจะไม่ยื่นคำร้องในฐานะผู้เสียหายเช่นกัน
แต่ว่าจะปล่อยให้กระบวนการของรัฐสภาเป็นผู้ดำเนินการ
ถึงแม้ว่าก้าวไกลจะตกเป็นเป้าโดนสกัดไม่ให้เสนอชื่อนายกซ้ำ
แล้วก็ยังเห็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐสภาที่จะต้องแก้ปัญหาและหาคำตอบด้วยนะคะ
นายพิธาจะไม่ส่งคำร้องนี้ไปสารรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนนะคะ
แต่ว่าในการโหวตนายกรัฐมนตรีหากจะเสนอชื่อนายพิธาซ้ำอีกครั้ง
ก็ไม่ได้เสนอเพื่อตัวเองแต่ให้นายพิธาได้มีโอกาสกลับมาเป็นแคนดิเดตอีกครั้ง
เพราะว่าสถานะของนายพิธาตอนนี้ไม่ได้มีผลกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เนื่องจากว่า แปด พรรคร่วมไม่มีแล้วค่ะ ทางเราก็ยืนยันที่จะเสนอ นัดญัตตินี้ต่อไปนะครับแล้วเราหวังว่ากระบวนการตรงนี้
จะทำให้สภาได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วผมยืนยันว่าการที่เราเสนอแบบนี้เนี่ยนี่ไม่ใช่การตีรวนทางการเมือง เพราะว่าเราทุกคนผมว่าทุกคนรู้ครับ เราไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีได้แล้ว แต่เราหวังว่าการเสนอตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการทำให้สภาได้ทำในสิ่การหา งที่ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ
การเสนอไม่ว่าจะเป็นคุณพิธาก็ดีหรือในอนาคตนะครับ
ถ้าจะเป็นแคนดิเดตนายกคนอื่นปรากฏว่ารอบนี้ไม่ผ่าน
รอบต่อไปเขาก็เสนอได้เราก็ยืนยันแบบนั้น
นายรังสิมันก็ย้ำนะคะว่าก้าวไกลย้ำมาตลอด
การเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นไม่เป็นยติ
และจะเสนอให้ทบทวนยัตตินี้
ซึ่งต้องรอให้ประธานสภาเป็นคนวินิจฉัย
แล้วก็หวังว่าการเสนอครั้งนี้จะทำให้สภาทำในสิ่งที่ถูกต้องค่ะ